ที่สาวสวยออร่าคนนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะคุณเกรซกาญจน์เกล้านั่นเองหรือว่าชีเกรซ
พักหลังมาเนี่ยละครไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าเป็นอะไรอยู่เป็นนักร้อง
ตอนนี้ก็แบ่งเวลานิดนึงเอามาให้ละครบ้างเดี๋ยวแฟนจะคิดถึ
ห่างหายไปสองปีคุณผู้ชมค่ะสวยมากสว่างวาบดาวล้อมเดือนสุดเลยนะ
ซึ่งสาวเกรทเนี่ยยอมใจอ่อนมาเล่นละครให้กับผู้จัดชื่อดังพี่ชอตแล้วก็พี่เอสค่ะ
เรื่องนี้เป็นการโคจรมาเจอกับน้องไม้วริสด้วยเจอกันครั้งแรกนะ
แอบถามนิดนึงเป็นยังไงตื่นเต้นอะไรยังไงไหมเขาก็บอกตื่นเต้นมาก
ทั้งคู่นี่นะตั้งใจจะมาหลอกกันเพื่อหวังผลประโยชน์จากอีกฝ่าย

ใครคิดถึงฝีไม้ลายมือการแสดงของชีเกรสก็รอชมกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และไหนเจอตัวคนสวยแบบนี้แล้วนะฮะตอบหน่อยเกรสประเด็นเรื่องข่าวลือ
หลังจากถูกโยงว่าเป็นคู่รักมาสเท่ที่เลิกรากันไปอีกคู่ของวงการ
คือหวยมันไปออกที่คู่เชียร์ว่าเชียร์เลิกกับแฟนแล้วหรือเปล่า
เกรทเป็นเพื่อนสนิทเชียร์เนี่ยเอายังไงมาเล่าแทนเชียร์หน่อยละกันนะฮะ
ซึ่งเกรทเนี่ยนะเราเจาะไมค์ปุ๊บเลิกลัก
บอกว่าไปถามเชียร์ดีกว่าไหมล่ะเพราะว่าอยากให้มาตอบคำถามเรื่องแบบนี้เออ
ชีเกรทก็ลำบากใจแต่ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัว
หลังจากที่เจอเพื่อนล่าสุดก็ดูเพื่อนก็ปกตินะคะ
ถ้าจะบอกว่าเพื่อนเฮิร์ตไม่มีอาการนั้นเลยจ้ะปกติทุกตรงค่ะ
ก็มีได้คุยกันแต่ว่าเอาจริงแล้วก็ไปฟังจากปากเขาดีกว่า
ก็ไปถามเขาสิไม่เป็นห่วงหรอกค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาสามารถจัดการตรงนี้ของเขาได้อะไรอย่างนี้
เกรซคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องความเป็นตัวเองของแต่ละคนในในแต่ละแบบ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่นะ ไม่เศร้าไม่ hurt ค่ะ นางก็ดูสบายๆ เป็นเชียร์ที่คำพรคนเดิม เพื่อนไม่ได้ดูเศร้าดู hurt เออ แล้วตอนนี้เรียกว่าเชียร์ที่คำพรโสดได้ไหมคะ อุ๊ย แรงมาก
ไปถามเขาอย่ามาถามฉัน ให้เขาตอบเองจะดีที่สุด ให้เขาตอบเองเนาะ อืมนะก็ถูกต้อง
นางก็ดูสบายเป็นเชียร์ที่คำพร